ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มสิบสามตุลาคมที่จังหวัดกระบี่นะคะ
คนร้ายเนี่ยอุกอาจมากถือปืนลูกซองไปที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็ไปเคาะประตูบ้านตะโกนเรียกบังหมัดบังหมัด
บังหมัดเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้กับลูกกับเมียกับย่าอยู่กันเจ็ดคน
แล้วบังหมัดก็ขาหักก่อนหน้านี้ประสบอุบัติเหตุพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ตะโกนเรียกบังหมัดบังหมัดบังหมัดก็ถามว่าใคร
คนร้ายบอกว่าเอ็มเองแต่บังหมัดบอกว่าเสียงมันไม่ใช่เอ็มนี่
ไม่น่าจะใช่เอ็มนะโอ้โหเท่านั้นแหละคนร้ายถีบประตูเลยนะคะ
แล้วก็เข้าไปในบ้านใช้ปืนลูกซองยิงบังหมัดต่อหน้าลูกต่อหน้าเมีย
หมัดถูกส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อวาน
เมียบอกว่าจำได้ครับคนร้ายปิดหน้าปิดตามาแต่เมียจำได้ว่าเป็นใคร
และสุดท้ายตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะคะพันธุ์ตำรวจเอกสมชาย
ซื่อต่อตระกูลรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
คุมตัวนายจักริดบุญมาอายุยี่สิบเจ็ดปีผู้ต้องหายิงนายพระราดอนบรรดา
บังหมัดอายุยี่สิบห้าปีซึ่งเขามีอาชีพขับรถบรรทุกส่งของอะนะคะ
ตำรวจก็นำตัวนายจักริดไปสอบปากคำที่สพทรายขาว
เพราะว่ามีหลักฐานชัดแหละค่ะว่านายจักริดเป็นคนก่อเหตุยิงบังหมัดแบบอุกอาจมาก
เข้าไปถึงบ้านยิงต่อหน้าลูกต่อหน้าเมียที่เขานอนดูทีวีกันอยู่ในบ้าน
ลำดับเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มสิบสามตุลาคม
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกันจนมีคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพอไปถึงที่บ้าน
มีกองเลือดอยู่บนฟูกที่นอน
ส่วนคนเจ็บบังหมัดเนี่ยค่ะถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
ถูกยิงที่บริเวณไหล่ด้านหลังฝั่งขวา
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองท่อมแต่สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อวานนะคะ
ภรรยาของบังหมัดนางทิพวันบุญจันทร์อายุยี่สิบสามปีบอกว่า
เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาสามีบาดเจ็บค่ะ
เพราะว่าไปประสบอุบัติเหตุถูกรถชนขาหัก
ก็นอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน คืนเกิดเหตุในบ้านมีกันอยู่เจ็ดคนนะคะ
ก็มีบังหมัดผู้ตายมีเมียบังหมัดมีน้องสาวบังหมัดสองคน
มีคุณย่าของบังหมัดคุณย่าก็อายุแปดสิบสามแล้ว
มีลูกชายอยู่ด้วยค่ะสองคนคนหนึ่งสามขวบคนหนึ่งสี่เดือนเองค่ะ
เขาก็นอนดูทีวีกันอยู่ในบ้านครับได้ยินเสียงว่ามีคนร้ายมาเคาะประตู
แล้วก็เรียกชื่อบังหมัดบังหมัดเรียกอยู่แบบนี้หลายครั้งนะคะ
หมัดอะนอนอยู่ตอนแรกสักพักก็ลุกขึ้นยืน
ก็เอาไม้ค้ำยันค่อยยืนแล้วตะโกนถามกลับไปว่าใคร
คนร้ายบอกว่าเอ็มเองซึ่งเอ็มจริงแล้วเขาเป็นเพื่อนสนิทของบังหมัด
คนร้ายอ้างชื่อเอ็มเอ็มเองแต่บังหมัดบอกว่าจำเสียงได้ว่าเสียงมันไม่ใช่เอ็มอะ
หมัดก็เลยตะโกนบอกไปว่านั่นไม่ใช่เอ็มนี่เท่านั้นแหละ
คนร้ายถีบประตูบ้านเลยนะคะใช้ปืนลูกซองยิงใส่บังหมัดไปนัดหนึ่ง
คือยิงต่อหน้าภรรยาต่อหน้าลูกต่อหน้าทุกคนที่อยู่ในบ้าน
บังหมัดวิ่งหนีไม่ได้ขาเขาเจ็บอยู่แล้วอะค่ะ
เขาเอียงตัวหลบกระสุนโดนที่ไหล่ด้านหลัง
แล้วคนร้ายก็วิ่งหลบหนีไป แต่สุดท้ายบังหมัดก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ภรรยาของบังหมัดบอกว่าตอนที่คนร้ายยิงอะค่ะ
คนร้ายไม่ได้เข้าไปในบ้านด้วยซ้ำนะคะยืนยิงอยู่ที่ประตู
ระยะห่างแค่สองเมตรคนร้ายปิดบังใบหน้าหมดเลย
แต่ภรรยาบังหมัดบอกว่าจำได้ว่าเป็นใครคาดว่าสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าบังหมัด
เคยไปพูดจาไม่เข้าหูอีกฝ่ายหนึ่ง
ถีบประตูเข้ามา ถีบฟึ๊บเข้ามาคือย่าตอนนั้นย่าคือออกมาดูอะ
ยืนอยู่ตรงประตู ก็ ถีบเข้ามาโดนย่าโดนอะไร
แล้วก็ เด็กก็นั่งอยู่ตรงนั้น เขาก็ ถีบเข้ามาแล้วเขายกปืนขึ้นยิงเลยค่ะ
ถีบประตูปุ๊บก็ยิงเลย ค่ะ ไม่พูดอะไร ไม่พูดอะไร
ไม่ได้หลบอะไรเลยคือมองหน้าแล้วแบบคืออยู่ตอนหน้ามอง
เห็นถีบเข้ามาแล้วแบบพอยกปืนขึ้นก็มองหน้าเขาแล้วมองปืนค่ะ
สบตาเขา ก็มองตาก็จำแววตาได้ค่ะ

คือภรรยาบอกว่าแม้ว่าจะปิดบังใบหน้าหมด
แต่มองตาเนี่ยจำแววตาได้เลย

ทีนี้ค่ะหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์คุณย่าของผู้ตายอะค่ะ

คุณย่าก็ให้ข้อมูลนะคะว่าช่วงที่เกิดเหตุ
ย่าก็บอกหลานนะว่าอย่าไปตอบคนร้าย
เพราะย่ารู้สึกว่าเสียงมันไม่คุ้น
เสียงไม่ใช่เอ็มไม่ใช่เพื่อนเสียงไม่คุ้นเลย
แล้วพอคนร้ายถีบประตูเนี่ยนะคะ

ตกใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่บ้านนะคะ มันมันนี่เจ้าก็ได้นี่ยะ มันปรัดอยู่ตรงนั้นจะจำไม่ได้ หันไปเลยโน้ตแต่ก็ได้ ถ้าว่าไม่กล้ามันตั้งปีกัน
อืมทีนี้ค่ะก็ต้องไปคุยกับในเอ็ม
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตาย
แล้วคนร้ายอ้างชื่อเอ็ม
ก็ต้องไปถามเอ็มว่าทำไมคนร้ายถึงอ้างชื่อเอ็ม

คนร้ายต้องมั่นใจว่าถ้าบอกว่าเป็นเอ็ม

เอ็มบอกว่าที่คนร้ายเอาชื่อไปอ้างเนี่ยค่ะ
ก็รู้ว่าอาจจะมีคนร้ายไปวนเวียน

เอ็มบอกเอ็มสนิทกับผู้ตายจริง

แต่สาเหตุที่เอาชื่อตัวเองไปอ้าง
ไม่รู้ว่าทำไมคนร้ายถึงเอาชื่อตัวเองไปอ้าง
คนร้ายน่าจะมีข้อมูลว่าเอ็มกับบังหมัดสนิทกัน

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปโดยไม่ได้รับอนุญาต

ตอนนี้ตำรวจพุ่งไปที่เรื่องของสิ่งผิดกฎหมาย
แต่ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะคะ

นายจักริดยังคงให้การภาคเศษ
อืม แม่ แต่ว่า เรียกให้เขาออกมา